เพราะว่าตอนนี้หลายคนเองก็เครียดจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ดารานักแสดงตลกเจอผลกระทบหมดเลย
ก็เจอผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเหมือนกัน
แล้วก็ออกมาโพสต์ตัดเพาะเรื่องราวต่างนานา
กลายเป็นประเด็นร้อนฉาขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ห่วงพระโอรสและพระมเหสีที่สุด รักในชีวิตกู แล้วมึงมาทำกับครอบครัวกูเพื่อ
กูไม่ยอมขอจองเวรมึงทุกคนที่ทำกับกูตลกสู้ชีวิต
อีกโพสต์หนึ่งบอกว่าลมหายใจที่เหลือจะอยู่เพื่อเมีย
หนทางข้างหน้าจะเดินไปไม่สะดวกแต่จะไปให้ถึง
โลกนี้บททดสอบมันเยอะ
มีแฟนเข้ามาให้กำลังใจกันมากมายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนสงสัยว่าคุณต๋องจองเวรใคร
บางคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้อะ
นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณต่องเองก็เคยโพสต์เปิดใจว่า
เจอโควิดระลอกสามเข้าไปไม่มีงานแสดงเลยสามเดือน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปหาคุณต๋องชวนชื่นถึงถึงที่เลยค่ะ
ที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยค่ะจุดนี้ข้างหลังเนี่ยนะคะ
เปิดใจถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นคุณต๋องชี้แจงค่ะ
ที่โพสต์เรื่องของเวรกรรมเพราะว่ามาจากความเครียดเรื่องทำมาหากิน
ที่พูดถึงในโพสต์เนี่ยคือคำที่เรียกที่เรียกบอกว่าพระมเหสีพระโอรสเนี่ยนะคะ
ก็หมายถึงเมียกับลูกสองคน ส่วนตัวแล้วเนี่ยบอกตรงๆไม่พอใจกับการทำงานของรัฐบาล
จนแล้วจนรอดครอบครัวก็ยังไม่มีใครได้ฉีด
อันนี้เป็นข้อความที่เขาสัมภาษณ์มาเป็นบทสัมภาษณ์ของเขานะคะ
หลังจากเป็นข่าวออกไปเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยนะคะก็บอกมีคนโทรมาหาคุณต๋องบอกว่า
อย่าคิดมากทั้งหมดเป็นเรื่องของเวรกรรมไม่ใช่รัฐบาล
งานนี้ทำเอาคุณต๋องตอบกลับทันทีเลยค่ะ
ตอบกลับเรื่องนี้ยังไงฟังเสียงค่ะ
มีสายหนึ่งโทรมาหาผมเมื่อเช้า สิ่งที่สำคัญมันคือเวรกรรมนะ
แต่เราก็อยากจะบอกว่าเวรกรรมก็เป็นส่วนหนึ่ง
เรามีพี่ต่องมีเพื่อนที่ที่สปลาว
ก็บอกว่าเป็นไงได้ฉีดวัคซีนหรือยัง
เราบอกยังแล้วที่นู่นเป็นไง

แต่ตอนนี้เราก็รออย่างพี่ต่องก็รอนี่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน

รอว่ามันจะดีขึ้นหรือว่ารอมันจะดีกว่านี้
เราไม่รู้ ตอบไม่ได้
ไม่รู้ว่าผมจะไปวันไหนผมก็ไม่รู้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะสู้